โควิดทำชีวิตเปลี่ยนครับหลายคนเปลี่ยนจริงนะอย่างลูกหลานก็ต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน
อย่างคุณพ่อคนหนึ่งเขาโพสต์แบบขำๆเขาบอกว่าโอ้ทำชีวิตเปลี่ยนลูกเรียนสาธิตเกษตรก็บอกว่า มันมีสิ่งใหม่ต้องทำต้องไปเอาการบ้านให้ลูกแล้วพอลูกทำเสร็จต้องเอาการบ้านไปส่งให้ลูกด้วย
พี่เบิร์ตทำอย่างนั้นไหม เมื่อวานนี้ครับนี่ จะถามอยู่ว่าเราทำอย่างนั้นไหม มีคนที่บ้านไปครับก็ต้องมีไปเป็นรอบๆไปเอาการบ้าน ไปส่ง ใช่ไหมใช่ไหม เออ
เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มีภาระเพิ่มขึ้นแต่ก็ยินดีทำให้กับลูกนะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวที่คุณพ่อคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้นะชื่อ เฟซบุ๊ก ว่าประชาหริรักษาพิทักษ์นะ
โอ้โหบรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง
อันนี้คือซองเอกสารหนังสือและการบ้านนะฮะบรรดาผู้ปกครองต้องหอบหิ้วการบ้านของลูกไปส่งให้คุณครู
แล้วก็หยิบการบ้านของลูกของตัวเองเนี่ยกลับไปด้วยนะซึ่งคุณครูเขาต้องบรรจุใส่ซองพลาสติกสีเขียวแบบนี้
เขียนชื่อเลขที่ห้องต่างนานานี่ฮะชื่อใครชื่อมันแต่ละคนก็เอากลับไปให้ลูกที่บ้าน
เจ้าของโพสต์เขียนบอกว่าขอเล่าขำแล้วกันเกี่ยวกับภารกิจใหม่ของคุณพ่อต้องทำแทนลูกบอกว่า
โรงเรียนให้ผู้ปกครองฮิ้วการบ้านมาส่งแทนเด็กที่เรียนออนไลน์อยู่บ้าน
ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยแล้วก็คัดกรองอย่างเข้มข้นสแกนไทยชนะ
ด้วย วัดอุณหภูมิ แยกโต๊ะแต่ละชั้นปี แต่ละห้องชัดเจน จากนั้นเอาการบ้านใหม่กลับไปให้ลูกทำต่อที่บ้านด้วยนะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่อาจจะแข็งแรงกว่าเด็กนี่แหละครับ กลายเป็นกิจกรรมใหม่ที่ผู้ปกครอง ต้องทำหลังที่จากลูกๆนั้นเรียนออนไลน์เพราะโควิด สิบเก้า ระบาด
เล่าให้ฟังขำนิดนึงนะเขาเรียนออนไลน์กันนะเด็กอะเด็กอะนะครับแม่
คุณครูคะเอาขนมมากินไม่ได้แล้วเอานมใส่กระติกมาวางดื่มได้ไหมคะ
ไปปิดไมค์เพื่อนก็มีไปดีดเพื่อนออกจากกลุ่มก็มี
และที่แสบก็คือไปดีดครูออกจากครูบ้างก็มี

เห็นมีคนหนึ่งที่ครูสอนเด็กแปลงฟันอาบน้ำไปก็มี